ตรวจสอบพบผู้บาดเจ็บรวมทั้งหมด สิบสอง รายเสียชีวิต หนึ่ง ศพ
กู้ภัยก็เร่งเข้าไปช่วยประถมพยาบาล
แล้วก็นำตัวส่งโรงพยาบาลสมเด็จพระเจ้าตากศิลปมหาราช
สอบสวนทราบว่ารถคันนี้รับแรงงานพม่ามา สี่สิบแปด คน

โดยได้ออกเดินทางช่วงสองทุ่มของเมื่อคืน
เพื่อเข้าไปส่งที่ให้กับนายจ้างที่กรุงเทพ
มีนายชาเป็นคนขับหลังเกิดเหตุนายชาหลบหนีไปด้วยนะครับ
ส่วนสาเหตุคนขับขับรถลงดอยมรวก
โดยใช้ความเร็วเกินกว่าที่กฎหมายกำหนด
ก็ทำให้รถนั้นไม่สามารถจะควบคุมได้
แล้วก็เกิดเป็นอุบัติเหตุขึ้นมาครับ
ทั้งนี้บริเวณจุดที่เกิดเหตุ
เป็นจุดเดียวกันกับที่รถบัสของแรงงานพม่าตกดอยมรวก
เมื่อช่วงกลางดึกของวันที่เก้ามีนาคมที่ผ่านมาเมื่อต้นปี
ก็เป็นการซ้ำรอยอีกนะครับ
ในเช้าของวันที่ต่อมาคือเช้าวันที่สิบเมษายน
เหตุการณ์มันต่อเนื่องกันคือคืนวันที่เก้าต่อเนื่องเช้าวันที่สิบ
ซึ่งสองเหตุการณ์ก็มีผู้บาดเจ็บแล้วก็เสียชีวิตหลายรายทีเดียว
แล้วก็มาเกิดเหตุซ้ำอีกเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับ